นี่ลูกพี่น้ำแข็งเนี่ยชอบเล่นน้ำใช่ไหม

เขาบอกว่าเขียวมรกฏเลย

เออดอม

บอกว่าเดี๋ยวจะขี่หลังน้าดอมนะให้น้าดอมลงก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวผมจะขี่หลังอาเบิร์ตไปอีกคนนึง
เขียวแบบนี้ไม่ใช่แล้ว เออ เอ้า เขียวมรกตเลยนะ ไม่ใช่แล้วดอม มันไม่ใช่ทะเลภาคใต้โอเคป่ะดอม
ไม่เหม็นเด็กเล่นได้ ชาวบ้านเขาบอกมาอย่างนี้ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นโอ้ย เหรอ
แต่สีแบบนี้ใครจะกล้าเล่นล่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านชุมชนคลองท้ายเมืองตะบนบางย่าแพรก
คลองท้ายเหมืองเนี่ยที่เชื่อมต่อระหว่างคลองบางยะแพรกเหนือกับคลองวัดท้องคุ้ง
ระยะทางเกือบสองกิโลเมตรมันทำไมสีเขียวเข้มแบบนี้
ลักษณะคือถ้าไปสัมผัสน้ำในคลองเอามือแตะไปนิดนึงนะคันเลยอะ
ระคายเคืองผิวหนังเลยล่ะแต่เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นมาตลอดนะ
ลักษณะคล้ายกับน้ำหล่อเย็นจากโรงงานครับ อ๋อชาวบ้านก็เลยอยากให้หน่วยงานเออเอย อืม
เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยที่มาของน้ำเนี่ยเพราะว่าไอ้คลองเส้น
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งระหว่างระหว่างทางสองกิโลเนี่ย
มันมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ระหว่างทางด้วย

ชาวบ้านก็เลยไม่มั่นใจถึงที่มาของน้ำว่ามันมาจากไหน
สมาชิกเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายบอกว่า

จากหลายหน่วยงานของทางเทศบาลครับ
แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในเส้นทางเนี่ย
ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะ
แต่ยังไม่พบสาเหตุที่ทำให้น้ำเป็นสีแบบนี้
และยังไม่พบท่อน้ำทิ้งต่างของโรงงานที่อยู่ในเส้นทาง
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้งผลมาให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ระหว่างนี้ชาวบ้านก็เตือนลูกหลานอย่าลงไปเล่นก็แล้วกันครับ

กรมควบคุมสิ่งแวดล้อมต้องไปดูหน่อยนะนะครับ